ของพี่เบิร์ตเล่าผับปิดขายหมึกย่าง
ค่ายมวยปิดขายอะไรดีคะขายขนมจีนคุณผู้ชม
พาไปทานขนมจีนคลองจิกนะคะอร่อยมากคุณ ดาราเนี่ยไปทานกันเยอะนะ
เนี่ยดูสิ นี่ดูไม่รู้แล้วใช่ไหมว่านี่นี่คือค่ายมวยนะจ๊ะ
เออใช่ร้านขนมจีนคลองจิกร้านนี้ค่ะ
เขาใช้พื้นที่ว่างหน้าค่ายมวยค่ายมวยเจริญทองเกียรติบ้านช่องย่านเหม่งจ่าย
ซอยรามคำแหงสามสิบเก้าเขตวังทองหลางกรุงเทพนี่จะบอกว่าเป็นสาขาที่สี่แล้วเห็นไหมตำ
ตำรวจมาเยอะเลยนี่ใครอะ คุณสืบศักดิ์ผันสืบอดีตนักตะกร้อทีมชาติไทย คุณคุณ
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟแบบเสิร์ฟพริก ฟาดด้วยนะคะนี่เป็นสาขาที่สี่แล้วนะคะของครูเป็ดครูเป็ดเจริญทองขุนมณีนะคะ
อุดหนุนค่ะครูเป็ดเนี่ยเป็นอดีตนักมวยค่าตัวเรือนแสนเลยนะ
แล้วก็เป็นอดีตแชมป์มวยลุมพินีสี่รุ่นด้วยกัน ครูเป็ดค่ะ ครับ
ค่ายมวยก็ถูกปิดซ้อมก็ซ้อมไม่ได้

รายรับมันลดลงทำยังไง
ไอเดียไปรวมตัวกับเพื่อนค่ะ
เปิดขายขนมจีนคลองจิก
เพื่อหารายได้เสริมในยามที่ค่ายมวย
พิษเศรษฐกิจและโควิดแบบนี้นะคะ
สาขานี้เปิดวันแรกมีใครมาอุดหนุนบ้างล่ะ
นี่แหละค่ะนะเพื่อนพ้องน้องพี่
ในวงการมวยวงการกีฬาทั้งสมจิตจงจอหอ
นักมวยเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก
คุณลิฟต์สุพศจันเจริญดารานักร้องนักแสดง

ขนมจีนเนี่ยพี่เนี่ยมีโลหมดโลนะ

เมื่อวานเพิ่งจัดไปขนมจีนน้ำยาปู
ขนมจีนคลองจิกค่ะคุณผู้ชมมีให้เลือกครบทุกน้ำยานะคะ
กะทิ น้ำยาป่าแกงไตปลาแกงเขียวหวานน้ำเงี้ยวน้ำพริก
เปิดขายตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็น
ครูเป็ดฟังอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะจ๊ะ
ครูเป็ดบอกว่ามาเจอสถานการณ์โควิดระบาดแบบนี้นะคะ
ทำให้ยิมแล้วก็ค่ายมวยสูญเสียรายได้ไปถึง
เดิมทีมีรายได้เข้ามาหักค่าใช้จ่ายแล้วนะ
ยังเหลือกำไรเดือนละสองแสนกว่าบาท
แต่ตอนนี้รายได้เหลือไม่ถึงห้าหมื่นบาท
โอ้โหกำไรไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ

ไม่พอจริงทั้งเรื่องของค่าเช่าสถานที่
ค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องต่างนะคะ
ทำให้ต้องหารู่ทางทำมาหากินเพิ่มเติม
ร้านขนมจีนคลองจิกนะคะ
แล้วจะบอกว่าค่ายมวยต่างตอนนี้นะ
จากเดิมทีเดียวเนี่ยมีคนมาซ้อมเรียนเนี่ย
สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนตอนนี้เหลือเพียง ห้าถึงหก คนต่อวัน

ก่อนอันนี้ครูเป็ดเขาก็พยายามที่จะสอนมวยทางออนไลน์ด้วยนะ
แต่ว่ามันก็คงแบบมันไม่ถึงเนื้อถึงตัวนะ
ใช่ค่ะคือธรรมชาติของมวยมันต้องเรียนตัวต่อตัวไง
ไลน์มันอาจจะลำบากหน่อยครูเป็ดจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยจ้า
รายการแย่มากครับทุกว่าแต่ค่ายยิมมวยผม
มันทุกทุกทีมเลยครับที่ว่าตอนนี้แย่หมดครับ
สิบคน ตอนนี้บางวันไม่ถึงสิบคน

ครับผมก็ต้องทำอะไรได้ต่อ
ไปเกิดทำอย่างนี้ทำยิมมวยไม่ได้ต้องหาลู่ทางใหม่
ตอนนี้ก็ทำร้านขายของจีนกับเพื่อน
เมื่อกี้น้องก๊อฟบอกว่าครูเป็ดเนี่ยตอนหนุ่มๆสงสัยหล่อน่าดู อืม

ในวงการมวยก็ต้องใช้ภาพถ่ายว่าสองคนนี้นักมวยสองคนนี้ใครหล่อกว่ากันเมื่อก่อนเนี้ย
จริง หล่อสูสีกันนะกินกันไม่ลงนะ
แล้วก็คุณผู้ชมไปอุดหนุนได้นะคะ